ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบนทางด่วนมักใช้ความเร็วนะครับ
แล้วเมื่อใช้ความเร็วมากเกินไปก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุและความสูญเสีย
ล่าสุดทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้กำหนดควบคุมให้รถแต่ละคันนั้น
ต้องใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าอยู่ในเขตเมือง
แล้วก็ไม่เกินร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเขตเมืองนะครับ
มาตรการนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณนำโชคบุญชูครับ
กล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติที่ติดตั้งบนทางด่วนเกือบทุกเส้นทาง
กำลังจับความเร็วของผู้ใช้รถที่ขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
โดยจะบันทึกภาพรถยนต์ จากนั้นจะประสานกับตำรวจ
เพื่อส่งภาพและใบสั่งให้ผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถนำไปเสียค่าปรับ
นี่คือมาตรการควบคุมความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตเมือง
และ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเขตเมือง
ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยออกประกาศเพิ่มความเข้มงวดในการใช้ความเร็วบนทางด่วนอย่างจริงจัง
ควบคุมความเร็วนี้ถูกประกาศใช้เป็นกฎกระทรวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศผู้บังคับการสันติบาลสาม
ในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รับว่าอาจมีการทบทวนแก้ไขให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน
แต่ในขณะนี้ยังต้องบังคับใช้อยู่
แต่ไม่ได้จับรถทุกคันที่ขับเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วันนี้เนี่ยเราใช้มาตรการในการปรามเป็นหลัก

ก็คือมีตำรวจมาตั้งกล้องอยู่ริมถนน
บนทางด่วนและให้ผู้ขับขี่ขับมา
พอเห็นว่ามีตำรวจปุ๊บทุกคนก็จะชะลอความเร็วอัตโนมัติ
แล้วก็ความเร็วดังกล่าวมันจะอยู่ในในระดับที่ปลอดภัย

นั้นเนี่ยก็รับใบสั่งไปแล้วก็เป็นการดำเนินคดีตามกฎหมาย แนวโน้มหลังมาตรการนี้ประกาศออกไป
ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนให้ความร่วมมือ

ควรจะศึกษาความเป็นจริงก่อนว่าเหมาะสมหรือไม่

ซื้อความสะดวกมาใช้บริการทางพิเศษ
มาตรการจำกัดความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

และ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรในเขตนอกเมือง

ที่ได้ออกมาตรการบังคับใช้อย่างจริงจังนะครับ
ก็เพื่อที่จะให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

แล้วก็ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น

ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละลาย
เพราะจุดประสงค์คือการป้องกันอุบัติเหตุ

เครื่องตรวจวัดความเร็วที่เรามีติดตั้งบนทางด่วน
เป็นการป้องกันอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นจากการขับรถเร็ว
ไม่ได้หวังผลในการจับกลุ่ม
แนวทางจำกัดความเร็วบนทางด่วนเป็นมาตรการ
ความปลอดภัยที่พยายามช่วยลดอุบัติเหตุทางถนน

แต่ในอนาคตยังดูความเหมาะสมของเกณฑ์ความเร็ว
อาจขยับได้มากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน
และอยู่ในขอบเขตของการป้องกันอุบัติเหตุให้มากที่สุด
ซึ่งประเด็นนี้ยังมีข้อทักท้วงมาจาก
นายณัฐพงศ์บุญตอบ มูลนิธิไทยโรด

ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน
มองว่าการปรับอัตราความเร็วให้สอดคล้อง

แต่ต้องดูปัจจัยต่างควบคู่กันไปด้วย
เนื่องจากสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตปีละกว่า สองหมื่น คนในไทย
สาเหตุหนึ่งก็คือขับรถด้วยความเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน